เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยกันแล้วกันนะครับได้ยินข่าวแล้วก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
ใช่คือปกติเคยได้ยินแต่อุบัติเหตุเครื่องบินบินชนนกอ่าอืม
หรือว่าเครื่องบินประสบอุบัติเหตุหรือว่ารถชนคนอะ อ่า
อันนี้เครื่องบินชนคนเสียชีวิต แล้วคนที่เสียชีวิตเนี่ย
กำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่ เอ๊ะมันเกิดอะไรยังไงขึ้น ค่ะ
เครื่องบินนี่ฮะเครื่องบินลำนี้ฮะค่ะ
เครื่องบินเล็กนะเป็นสนามบินเอกชนนะครับ
ในพื้นที่จังหวัดลำพูน คือสพเมืองจี้เนี่ยได้รับแจ้งเหตุ
ก็ไปตรวจสอบนะครับเครื่องบินเล็กชนคนเสียชีวิตที่ลานบิน
ของสนามบินเอกชนที่ตำบลป่าศักดิ์อำเภอเมืองลำพูนนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายสิทธิเดชแซ่ลีอายุห้าสิบเอ็ดปี
โอ้โหแล้วท่านผู้ชมฮะคือสภาพท่อนล่างตั้งแต่เอวลงมานี่ขาดเลยนะครับ
คือขออนุญาตเซ็นเซอร์แล้วยังเห็นเลยอะค่ะ ครับ
มีรองเท้ามีหูฟังโทรศัพท์มือถือหล่นอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะ
คือคาดว่าจะเป็นของผู้ตายนั่นแหละนี่นะครับหลักฐานต่างนะครับ
ส่วนเครื่องบินเล็กลำนี้เนี่ย
แล้วที่พังเสียหายก็คือที่บริเวณปีกเครื่องบินด้านขวา
มีรอยแตกเลยอะล้อหลังซ้ายก็แตก
คนขับเครื่องบินเล็กลำนี้ชื่อว่านายรามนามสกุลสุภาอายุสี่สิบเก้าปีนะครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะ
คนนี้นะครับจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าได้ขับเครื่องบินเล็กมาจากสนามบินดอนเมือง
แล้วก็นำเครื่องบินเนี่ยจะมาลงจอดที่สนามบินเอกชน
ที่ตำบลป่าศักดิ์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเมื่อคืนนี้นะ
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยนายสิทธิเดชช่วงค่ำเมื่อวาน ค่ะ
กำลังออกกำลังกายอยู่ที่กลางรันเวย์สนามบิน

ใช่ฮะสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะไม่ทันเห็นกัน
เครื่องบินก็เลยชนเข้าไปอาจจะเป็นตรงปีกที่ไปชนนะครับ
ก็เลยเสียชีวิตเพราะว่าสภาพร่างกายนี่คือขาดเลยนะฮะครึ่งท่อนนะครับ
คือสนามบินเอกชนในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ย
เครื่องบินเขาไม่ได้ขึ้นลงตลอดเวลาเหมือนกับสนามบินทั่วไปใช่ไหม
เขาไม่ได้ว่าโอ้โหชั่วโมงนึงลงกี่ลำ
บางทีเนี่ยทั้งวันแทบไม่มีมาเลย
ให้รถผ่านได้ก็มีเป็นเส้นทางรถผ่านก็มี
บางทีคนแถวนั้นก็มาวิ่งออกกำลังกายหรือว่ามาใช้สถานที่ก็มี

เอาเป็นว่าเครื่องบินลงมาเนี่ยทางคุณสุธิเดชเขากำลังวิ่งออกกำลังกายอยู่พอดี
ก็ถูกชนเข้าไปเสียชีวิตนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนในรามสุภาคนที่ขับเครื่องบินเนี่ย พบว่าเป็นน้องภรรยา
ของคุณเนวินชิดชอบนะฮะเป็นอดีตนักการเมืองดังนะครับ
เป็นเจ้าของสโมสรบุรีรัมยูไนเต็ดนะฮะ
คือปกติคุณรามเนี่ยเขาจะใช้เครื่องบินไปทำธุระเวลาไปต่างจังหวัด

กรุงเทพไปเชียงใหม่กรุงเทพไปบุรีรำ

ค่ำเมื่อวานนี้เนี่ยขับเครื่องบินมาเพราะว่าจะมาประชุมที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี

ก็เลยมาลงที่สนามบินที่ลำพูน
พลตำรวจโทปิยาตาวิชัยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าบอกว่า

คือนายสิทธิเดชแซ่ลีอายุห้าสิบเอ็ดปี
ทำงานในโรงงานนะอยู่ในย่านนั้นแล้วก็มาวิ่งออกกำลังกายที่รันเวย์ของสนามบิน
แล้วเครื่องบินเนี่ยก็บินเข้ามาตอนที่ลงจอดก็ชนเข้าพอดี
ซึ่งคดีนี้ถือว่าอยู่ในความสนใจของผู้คน
ก็เลยลงมาดูคดีด้วยตัวเองมาสอบพยานมาดูหลักฐานต่าง
หากสอบสวนเสร็จแล้วพบว่าความผิดอยู่ตรงไหนอย่างไรกับใครเนี่ย
ก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันไป
โดยต้องดูเรื่องของเจตนาเป็นสำคัญ
พันธุ์ตำรวจเอกสามพรานจันมั่งคั่งภูมิกับการสพเมืองจี้
บอกว่าสนามบินเอกชนตรงนี้
รันเวย์ทางทิศเหนือจะมีช่วงที่ยาวกว่าทิศใต้นะครับ
มีความยาวทั้งหมด หนึ่งจุดสอง อ่า หนึ่งกิโลเมตรยี่สิบเมตรนะฮะ

แล้วก็มีถนนพาดผ่านเป็นลักษณะสี่แยก
หากเครื่องบินขึ้นลงเนี่ย
จะเหลือตรงสี่แยกที่เป็นถนนจะเปิดให้รถในพื้นที่เนี่ย

ซึ่งตรงนี้ปกติแล้วเนี่ยจะมีคนไปวิ่งออกกำลังกายอยู่เสมออยู่เหมือนกัน
วันนี้พนักงานสอบสวนได้เรียกผู้ที่ทำการปิดกั้นถนนของสนามบินมาสอบสวนนะครับว่า
เอ๊ะเอาแล้วทำไมเมื่อคืนตอนเครื่องบินจะลงเนี่ยไม่มีการปิดกั้น นั่นน่ะสิ
ไม่มีการส่งสัญญาณกันว่าเดี๋ยวเครื่องบินจะลงนะตอนช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ซึ่งเบื้องต้นทราบว่าก่อนที่เครื่องบินจะลงเนี่ยประสานกันมาว่าเครื่องบินจะลงจอดเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
แต่ปรากฏว่าเครื่องเนี่ยมาช้ากว่ากำหนดนะแล้วช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่เขายืนยันว่าก็ปิดถนนที่จะผ่านสนามบินไปแล้ว
แต่ช่วงบริเวณที่เกิดเหตุตอนที่เครื่องมาถึงเนี่ยมันเป็นช่วงที่มืดแล้วครับ
ทำให้มองไม่เห็นว่ามีคนเนี่ยเข้าไปวิ่งออกกำลังกายตรงนั้น
แล้วเมื่อวานนี้หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไปสอบปากคำผู้ควบคุมเครื่องบินนะครับ
ทราบว่าหลังจากล้อแตะพื้นรันเวย์แล้วก็วิ่งมาได้ระยะหนึ่ง
ผู้ตายเนี่ยตอนนั้นกำลังเดินออกกำลังกายอยู่บนรันเวย์
ก็ได้พยายามทำการหักหลบไปทางด้านซ้าย
แต่ไม่พ้นปีกของเครื่องบินที่อยู่ปีกด้านขวาเนี่ย
ไปตัดลำตัวผู้เสียชีวิตจนขาดสองท่อน
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ ได้ทำการขอแผนการบินไปดู
ว่าใครเป็นคนแจ้งว่าเครื่องจะลงกี่โมง
แล้วกำหนดจริงเนี่ยมาถึงกี่โมง
เดี๋ยวต้องทำการสอบสวนกันต่อไปว่า
ตกลงเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากความประมาทของใคร อืม

ก็จะมีการปิดรันเวย์แล้วก็เคลียร์คนที่อยู่ด้านใน

คือถ้าปกติเขาก็เปิดให้ออกกำลังกายนะครับ
แต่เว้นแต่กรณีที่มีเครื่องที่เขาแจ้งมาว่าจะมีการลง

อันนี้เราต้องต้องสอบสวนก่อนว่าเข้าเข้ามาได้ยังไง
ซึ่งวันนี้เราก็ส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่นะคะ
ไปคุยทั้งกับชาวบ้านในพื้นที่ที่เขามักจะมาออกกำลังกายกันบ่อย
แล้วก็คุยกับเพื่อนของผู้ตายด้วยนะคะ
เราเจอกับเพื่อนของนายสิทธิเดชผู้ตายค่ะ

แต่ว่าไปเรียนอยู่ที่กรุงเทพจบคณะวิศวะนะคะ

ค่ะนี่คือนี่คือผู้เสียชีวิตนะคะ

ประสานญาติให้ไปรับศพแล้วนะคะ

เรื่องต้นก็คงจะจัดพิธีชาปนกิจที่ลำพูน
โดยทางบริษัทต้นสังกัดของผู้ตายเนี่ยรับเป็นเจ้าภาพ
พอเราไปดูพื้นที่โดยรอบสนามบินช่วงเย็น

ก็คือยังมีคนไปวิ่งออกกำลังกายกันอยู่นะคะ
ตรงนั้นเนี่ยถูกปิดงดใช้สถานที่ไปแล้ว

คือทีมข่าวเราก็ลองไปคุยกับชาวบ้านว่า

กี่โมงกี่โมงก็ได้อะไรยังไงหรือเปล่า

จริงแล้วเนี่ยช่วงนี้คือเจ้าของสถานที่

แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดสมมุติว่าจะมีเครื่องบินมาลง

ชาวบ้านบอกว่าเมื่อวานนี้มีการประกาศเคลียร์พื้นที่แล้ว
ตอนห้าโมงยี่สิบห้านาทีค่ะ
บอกว่าก็เห็นว่ามีการบินวนรอบสนามบินอยู่หนึ่งรอบ

เธอก็เลยคิดว่าไม่แน่ใจว่าผู้ตายอาจจะเข้ามาวิ่งตอนหัวค่ำ

คือเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเขาได้รับแจ้งว่าจะมาห้าโมงครึ่ง

แล้วก็ไม่รู้ว่ามีคนเนี่ยหลุดเข้าไปวิ่งตรงนั้นได้อย่างไร

แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเจอเรื่องโทรศัพท์หรือว่าหูฟังอะไรด้วยก็

จังหวะนั้นอาจจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินที่ว่าบินมาอะไรด้วยหรือเปล่า

ส่วนคนขับเครื่องบินเขาบอกเขาเห็นแล้วเขาก็หักหลบแล้วแต่มันไม่ทันมันโดนปีกพอดี